ทีนี้เราไปต่อที่เรื่องของการไปฉีกบัตรเลือกตั้งเกิดขึ้นหลายพื้นที่
แต่ว่าส่วนใหญ่ที่สามารถจับกลุ่มได้นั้นเป็นคนที่เมาสุรา
แล้วก็ไปก่อเหตุในคู่หาเลือกตั้งนะครับ
ไปดูที่นครปฐมกันก่อนคุณผู้ชม
เป็นอาชีพคนขับคนรับจ้างทั่วไปนี่แหละครับถูกคุมตัวไปสอบ
ที่โรงพักกระตินะฮะพร้อมด้วยบัตรเลือกตั้งที่ฉีกขาด
นายวินัยก็ยอมรับแล้วครับเมามาล่ะครับเมาสุราดื่มเหล้ามา
แล้วก็ตั้งใจจะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
หน่วยเลือกตั้งที่เจ็ดสาระอเนกประสงค์บ้านมาบแคร์หมู่ที่แปด
ตำบลห้วยม่วงอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
หลังจากที่แสดงบัตรประจำตัวประชาชนกับเจ้าหน้าที่แล้ว
ก็ได้บัตรมาไปลงคะแนนแล้วก็ไปกาเบอร์ที่ชอบ
หลังจากนั้นเข้าครูหาไปนะฮะกาแล้วเสร็จปุ๊บ
ก็เผลอครับไปขยำบัตรเลือกตั้ง บอกว่าเดี๋ยวจะขอใหม่
คือไม่รู้รู้สึกอะไรไม่รู้แหละกาเสร็จแล้วก็ อยากขยำ ขยำ
แล้วพอเห็นว่ายับแล้วก็เอ้าขอใหม่แล้วกัน ขอใหม่แต่ก็ผิดกฎหมาย
ก็ถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ
ส่วนที่ปฐุมธานีก็มีผู้ก่อเหตุฉีกบัตรที่หน่วยเลือกตั้งที่สามสิบ
ตะบนบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีเขตเลือกตั้งที่ห้า
คือนายลำไยสิงห์ทองคนนี้อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ก็ไปแสดงตนใช้สิทธิ์แล้วก็เข้าครูหาไปการเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขณะที่ส่งบัตรให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อไปหย่อนใส่หีบ
เนี่ยเจ้าที่เห็นว่ามันมีรอยฉีกอะครับแล้วพบว่าผู้เลือกก็มีความเมามึนเมานะ
แน่นอนนะครับทางด้านของผู้ก่อเหตุนายลำไยก็เมามาด้วย
พูดจาไม่รู้เรื่องวกไปวนมาก็เลยถูกนำตัวไปส่งตำรวจดำเนินคดีนะครับ
อีกหนึ่งคนอันนี้เมาแอเหมือนกันคุณผู้ชม
เนี่ยฮะ นายนุกูล ชุนติ่งอายุห้าสิบสองปีนะฮะเมาเหมือนกันครับนี่สภาพ
ก็ไปฉีกบัตรเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่เก้าหมู่แปดนะฮะ
บ้านปากมากนะฮะตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
นายนุกูลบอกว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มีเจตนาจะฉีกบัตรเลย
ขณะที่คลี่บัตรออกมาเนี่ยมันเกิดขาดก็เลยกาหมายเลขไปแล้วเนี่ย
แล้วก็ชูให้เจ้าหน้าที่ดูก็เลยถูกจับดำเนินคดีนะครับ
แต่ก็เมาเหมือนกันอันนี้ก็เมานะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะ
ทางด้านของผู้ก่อเหตุก็ยังมีฉีกบัตรเลือกตั้งอีกนะฮะอันนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
ใช่ค่ะเป็นหน่วยเลือกตั้งที่ห้านะคะสารากลางบ้านสามขา
ผู้ก่อเหตุก็คือนายทรัพย์เท่าหัวสะค่ะอายุยี่สิบเก้าปี
สารภาพเลยบอกว่ามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทีนี้พอเขาได้รับบัตรมาเนี่ย
ฉีกก่อนเลยอ่าถามว่าฉีกทำไมไม่รู้จะกาพักไหนอ่า
คือเลือกไม่ได้แล้วไม่รู้จะกาพักไหนก็เลยเอ้าฉีกแล้วกัน
คือโหวตโนมีมีโหวตโนอยู่ข้างล่าง ไม่ออกเสียงอยู่ข้างล่างนะคะ เออมันมีช่องให้
ก็สุดท้ายค่ะก็ต้องโดนแจ้งข้อหาทำลายบัตรเลือกตั้งโดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายนี่แหละค่ะ
ก็โดนดำเนินคดีไป ที่โรงเรียนเซนยอแซฟหน่วยเลือกตั้ง สามสิบแปด เขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะคะ
เขตเลือกตั้งที่หนึ่งมีเหมือนกันเป็นหญิงวัยห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งแต่เข้าใจผิดคือกาผิดเบอร์
พอกาไปเสร็จแล้วก็อุ้ยไม่ได้จะเลือกเบอร์นี้อะ
ทำยังไงดีล่ะฉีกเพราะเข้าใจว่าต้องฉีกทำลายทิ้ง
แล้วไปขอบัตรใหม่ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปอีกรายหนึ่ง
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นางสาวทวีศรีเป่าระยะนะครับก็อายุแปดสิบสามปีแล้ว

ภายในวัดมังคารารามหมู่หนึ่งตะบนพิปูนแต่ว่าไปกาบัตรผิดช่อง
ก็เลยความคิดของของท่านเองนะก็มันกาผิดอะ
ฉีกแล้วขอบัตรใหม่แล้วกัน เออก็คือเข้าใจว่า
เอกสารราชการถ้าทำอะไรผิดพลาดก็ต้องทำลายทิ้งก่อน
แล้วก็เอาใบใหม่มายื่นนั่นคือความเข้าใจ
สุดท้ายก็ผิดกฎหมายไงก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับ
ส่วนที่อำเภอขนอมนะฮะคนนี้คือนายธรรมรงศักดิ์อักษรคง
อายุสิบแปดปีนะครับก็ไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งที่หนึ่ง

ก็แน่นอนถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับ
ก็จริงหลายคนยังไม่รู้นะคะว่าฉีกบัตรไม่ได้

ก็อาจจะต้องมีการให้ข้อมูลหรือว่าแจ้งเพิ่มเติมอีก